เมื่อวานนี้หลังจับเบอร์หมายเลขผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขตแล้วเนี่ย

ไปสองที่ครับมีสองที่ที่ไปกันหลักคือสารหลักเมือง
ก็ต้องไปสักการะกันเพื่อความเป็นสิริมงคล ใช่ค่ะ
นี่ฮะนายกตู่ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประธานคณะกรรมการ
กำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ
นำบรรดาผู้สมัครทั้ง สามสิบสาม เขตของพรรคเนี่ยไปไหว้ศาลหลักเมือง
สีหน้าท่านก็แจ่มใสนะ อารมณ์ดีครับหลังจากได้ร้องเพลงกับพวกเราไป อืม
แล้วก็มีเสียงตะโกนเชียร์กองเชียร์รักลุงตู่เพียบเลยครับ
พลเอกประยุทธ์ก็เลยตอบกลับว่านายกรักทุกคน ลุงตู่รักทุกคน อืม
แล้วก็นำผ้าสามสีครับผูกที่องค์หลักเมืองจำลอง
ก่อนจะเปลี่ยนเสื้อแจ็คเก็ตนะตอนนี้เป็นสีขาวอยู่
เปลี่ยนไปเป็นสีน้ำเงินของพรรคครับเพื่อจะเดินทางไปวัดพระแก้วต่อนะครับ
แล้วเมื่อวานนะพี่ต่ายอะสิริวัณรักษัตริย์ ก็ไปถามนายกไปถามนายกว่านายกคะ อ่านักข่าวของเรา
ตอนที่นายกไหว้เนี่ยได้ขออะไรคะ นายกบอกไม่ได้ยินเหรออย่างงี้แซว ฮะ
พี่ตายเขารู้จักพี่ตายก็บอกว่าไม่ได้ยินค่ะไม่ได้เข้าไป
นายกบอกอ้าวไปถามคนที่เข้าไปข้างในเอาว่าขอว่าอะไรนายกไม่บอกไม่ยอมบอก เออ ครับ
จากพรรครวมไทยสร้างชาติครับ พรรคที่มาถึง ศาลหลักเมืองเป็นลำดับต่อมา ค่ะ
ก็คือพรรคเพื่อไทยครับ คุณชัยเกษมนิติสิริครับ ค่ะ
ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเนี่ย
แล้วก็หลายคนเกรงว่าอาจจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตด้วยนะของพักเพื่อไทย
มาพร้อมกับว่าที่ผู้สมัครสสกทมสามสิบสามเขต
ก็ไปไหว้สารหลักเมืองพระการชัยศรีพระทรงเมืองพระเสื้อเมืองเจ้าหอกลอง
และเจ้าเจตคุบครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
หลังจากที่บรรดาผู้สมัครก็ได้เบอร์ไปแล้ว
ตามมาด้วยพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็คุณสิทธาครับ นี่ฮะ แล้วก็ไปต่อยังที่วัดชนะสงครามซึ่งทุกพรรคการเมือง
ที่มาไหว้ศาลหลักเมืองก็ต้องมาผูกผ้าสามสีที่เสาหลักเมืองจำลองครับแต่แต่แต่มีสองพรรคไม่ได้ไปนะ ไปที่อื่นแทนครับ ค่ะ
ก็คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไปวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารครับ
ใกล้ๆถนนข้าวสารนะคุณผู้ชมนี่คุณบีพุทธิพงศ์มาเลยนำมาเลยครับ
ส่วนพรรคก้าวไกลโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคเนี่ย
ก็พาผู้สมัครสอสอนี่ขึ้นรถส้มมาแบบนี้
มาพร้อมกับผู้สมัคร สามสิบสาม เขตเลือกตั้งแห่เลยครับ
ขึ้นรถแห่ประชาสัมพันธ์เบอร์ผู้สมัคร
คือแต่ละเขตเนี่ยผู้สมัครก็ได้เบอร์ต่างกันนะ
ค่ะ เออบางคนก็ได้เบอร์เลขหลักเดียว บางคนได้เลขสองหลัก อืม
ก็ไปกันนั่งรถไปตามถนนครับ

มุ่งไปตามเส้นทางสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
เพื่อเอาเลิกเอาชัยแล้วก็เดินสายขบวนรถปราศัย
ตามเส้นทางต่างๆผ่านอาคารรัฐสภาพระบรมมหาราชวัง
แล้วไปจบลงที่อนุสวรีประชาธิปไตยครับ